นะครับเราไปที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะครับ
คุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ประชาชน
เดินทางไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเป็นจำนวนมากในทุกปีนะครับ
อย่างปีนี้ก็มากันนับพันคนนะครับ
คำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกครับ ตลอดช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาพุทธศาสนิกชนนับพันนะคะตั้งใจเดินทางมาที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกแห่งนี้เพื่อร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี
นอกจากการเริ่มต้นปีด้วยความเป็นสิริมงคลนะคะ ทุกคนตั้งใจเดินทางมาที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของในหลวงรัชกาลที่
พระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะ
สำหรับพิธีสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เทศมหาชาติชาดกกันมัสซี
โดยพระมหากรวิกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม
โดยมีความเชื่อว่าอนิสงฆ์ของผู้ที่ได้บูชากันมัสซี
จะทำให้เกิดในโลกหน้าเป็นผู้มั่งคั่ง
สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติอายุยืนยาวมีรูปโฉมงดงาม
ไปในที่แห่งใดก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ
พร้อมกันนี้ประชาชนยังร่วมกันทอดผ้าป่าสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
วัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชุปธรรมด้วย
วันนี้หลายครอบครัวอุ้มลูกจุงหลานมาร่วมสวดมนต์ข้ามปี
นอกจากความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวแล้ว
ยังเป็นการปลูกฝังให้กับเด็กอยู่ใกล้พระศาสนาด้วยค่ะ
ฝึกให้เด็กเขาได้ทำบุญแล้วก็ได้ฝึกความอดทนค่ะ
ทำตั้งแต่เล็กพอโตไปเขาจะได้ไม่ต้องอยากไปแบบ ไปปาร์ตี้หรืออะไรที่มันมันเสี่ยงอันตรายด้วยค่ะ
อย่างนี้มันโอเคกว่ามันปลอดภัยกว่าแล้วก็ได้บุญด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะก็เหมือนมีความอดทนไปในตัว
ตัวแม่เนี่ยก็จะสวดก่อนนอนทุกวันอยู่แล้วก็ทำให้เขาเห็นทุกวัน
เขาก็เลยมองว่าเรื่องที่พามาสวดมนต์ข้ามปีเนี่ย
เหมือนเป็นแค่การเปลี่ยนสถานที่ในการสวดมนต์ของแม่แค่นั้นเอง
เขาก็เลยไม่ค่อยรู้สึกแปลกเท่าไหร่

แต่กับสองคนนี้เขาก็โอเคค่ะที่จะมาทุกปีกับพ่อกับแม่อย่างนี้ค่ะ
มาทำบุญกันดีกว่าเพราะว่าปีนึงจะมีสักครั้งหนึ่งเนาะ

เสริมสร้างสิริมงคลแบบว่าข้ามปีใหม่อะไรอ่า
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทำสิ่งใดก็มีแต่ความสุขความเจริญครับผม
โดยนอกจากความตั้งใจที่จะมาร่วมพิธี
สวดมนต์ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่
การเดินทางมาที่วัดแห่งนี้

พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงมีพระราชดำริให้สร้างวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกแห่งนี้ขึ้นนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้เคียง
วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกสามารถมาร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งได้นะคะ
โดยพิธีจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ

วัดราชบพิตรก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่มีประชาชนเดินทางไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีกันเป็นจำนวนมากนะครับ